จระเข้ที่แม่น้ำบางปะกงครับคุณวราพรครับ
คุณวรพรอยากจะฟังข่าวดีก่อนหรือข่าวไม่สู้จะดีก่อน
ขอข่าวดีก่อนแล้วกันค่ะ ข่าวดีก่อนนะฮะ
มีชาวบ้านไปหาปลาแล้วไปจับจราเข้ได้ตัวหนึ่งแล้ว
จับได้ตัวนั้นที่มันโผล่มาใช่ไหมคะ
ตัวนี้เนี่ยสามเมตรน้ำหนักร้อยกิโลกรัมได้
ตัวใหญ่ไหมครับน่าดีใจไหมฮะ
ข่าวไม่สู้จะดีคือมันไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวที่เขาเห็นกันเขาดูจากรูปภัณฑ์สันธารแล้ว
แล้วทำให้เรารู้ได้ว่า ในแม่น้ำบางประกง มันมีอีกกี่ตัว

นั่นน่ะสิฮะนอกจากไอ้ตัวนี้เนี่ยแค่นี้ก็สามเมตรร้อยโลแล้ว
กู้ภัยฉะเชิงเซาได้รับแจ้งจากพี่โต้ง
โต้งเป็นชาวบ้านนะฮะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางประกง
บอกว่าจับจราเข้ได้แล้วก็ให้กู้ภัยมารับตัวไปเถอะ

พี่โต้งบอกว่าเขามีอาชีพงมงมกุ้ง งมกุ้งหาปลา
หลังจากมีข่าวจราเข้หลุดครับเขาก็ตั้งใจนะ
ตั้งใจร่องเรือหามันในช่วงกลางดึกด้วย
ตีสามได้พี่เขาบอกเขาส่องไฟฉายไปเห็นตาจราเข้วับ
วับลอยอยู่ริมตลิ่งแถวตลาดบ้านใหม่
ถูกที่เลยถูกที่กับตัวหนึ่งที่ในในที่เขาไปเจอ
ก็เลยทำบ่วงคล้องแล้วเอาอวนคลุมตัวมัน
แล้วลากจราเข้จากคุ้งน้ำพี่ครับโอ้โหพี่พี่เก่งจริง
พี่คือไกรทองหรือเปล่า นั่นน่ะสิแล้วก็เอามาที่ ท่าศาลเจ้าอาม่า
จากนั้นก็แจ้งทีมกู้ภัยนะให้มารับไม้ต่อ
พี่โต้งพี่โต้งคนเก่งฟังพี่โต้งหน่อย
ผมไปเจอมาสองรอบแล้วเนี่ย แล้วแล้วเราใช้อะไรจับจับยังไง ใช้เชือกไอ้คล้องคล้องปากมันนะครับ อ๋อคล้องปากมัน เราเราเราจับยังไงนะเราเราใช้เชือกคล้องปาก แล้วก็ลากมันกลับมานะ
ก็ มันพันติดปากมันเองอะมันพันม้วนทีแรกผมจะปล่อยแล้วมันจังหวะมันติดติดมือ
เอาติดมือไปด้วย มันก็ไปไม่ได้
คือเชือกมันรัดมืออยู่ มันปล่อยไม่ได้
แล้วเราก็เลยลากกลับมาที่นี่แหละครับทำไมถึงลากกลับขึ้นมาท่านี้ครับ
คาดว่าในแม่น้ำเนี่ยยังมีอยู่ไหม
สำหรับผมนะผมว่า มันอาจจะมีนะ
ผมว่าน่าจะมีครับเพราะว่าข้างบนเขาจับได้อยู่
เอามาดูข้อมูลต่อไปว่ามีหรือไม่มี
เพื่อรอเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัด
รับตัวไปยังศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดภาคตะวันออกนะฮะ
จราเข้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ชาวบ้านเจอที่ข้างสรรเจ้าแซ่ตั้นแปดริ้ว
เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าไอ้ขนาดโหนกศีรษะ
ขนาดลำตัวโอ้โหขอโทษเถอะ
ที่จับได้เมื่อกี้เนี่ยสามเมตรหนักร้อยโล
เขาบอกว่าไอ้ตัวที่จับได้เนี่ยเล็กกว่าตัวนั้น

คือวันนั้นดิฉันจำได้เขาบอกประมาณสี่เมตร

แสดงว่าที่ยังจับไม่ได้มันใหญ่กว่านะฮะ

ชาวบ้านแถวนั้นยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ
คือมีความเชื่อของคนท้องถิ่นบอกว่า

เป็นจราเข้บริวารของหลวงพ่อโสธร
แต่ครั้งนี้ชาวบ้านในระแวกนั้นบอกว่า
ไม่น่าจะเป็นจราเข้บริวารหรอก
น่าจะเป็นจราเข้เลี้ยงที่หลุดจากฟาร์ม
แล้วหลุดออกมาคาดว่ายังมีอีกหลายตัว

พี่น้องประชาชนที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำบางปะกงฮะ

ใหญ่กว่าตัวที่พี่โต้งเขาจับได้เมื่อกี้อีกฮะ
ก็ต้องไปเช็คที่ฟาร์มนับด่วนเลยนะคะ